แต่ว่านักกีฬาบางคนที่ยังไม่เดินทางไปบราซิลในการไปแข่งขันโอลิปิกนั้น

รวมถึงฟุตบอลคลินิกที่เราจะพูดถึงในรายการนี้ด้วยครับ
กิจกรรมนี้เกิดขึ้นนะครับโดยความตั้งใจของบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดก็มีการจัดกิจกรรมโตโยต้าจูเนียร์ฟุตบอลคลินิกนะครับในรอบคัดเลือกสนามสุดท้ายที่สนามกีฬากองทัพบก
ขอไปครับกองทัพอากาศทุปเตมีนะครับหลังเย่าของทีมแอร์ฟอร์ส โดยมีเดตุก
ปียพงศ์ผิวอ่อนนะครับโตต้าฟุตบอลแอมบาสเดอร์เป็นหัวหน้าสตาฟโค้ชในการคัดเลือก
ยี่สิบสี่ คนจาก หนึ่งร้อยสี่ คนทั่วประเทศนะครับเป็นตัวแทนทีมชาติไทย